เพราะมันมีคลิปร้องเรียนออกมาจากคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
บอกว่าทนไม่ไหวเลยอะ
ครูที่นี่นอกจากจะเลี้ยงเด็กด้วยลำแข้ง
เอาไม้ฟาดเอาเท้าเหยียบเอาเท้าถีบ ไม่พอนะพี่เบิร์ตถ้าพี่เบิร์ตว่านี่แย่

เอาไปใช้ไปเที่ยวคาราโอเกะ เนี่ยโอ้โหเรื่องนี้ร้อนถึง อืม
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ต้องสั่งสอบพฤติกรรมครูเสื้อเหลืองคนนี้เลยนะคะ

รักษาราชการแทนตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แมะในตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เขาโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขาเอาภาพกล้องวงจรปิดอันเนี้ย

เอาไม้ตีเด็กเอาเท้าเหยียบบาดถีบเด็กจนล้มคว่ำหัวขมัมจนเด็กบางคนอะ
วิ่งหนีเข้าป่าหลังโรงเรียนก็มีไม่มาเรียนหนังสือเลยก็มี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคมแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีการแฉอีกว่ามีการเบิกเงินกองทุนช่วยเหลือเด็กที่มีผู้บริจาค
เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อ้างว่าไปดูงาน
อ้างว่าไปซื้อโซล่าเซลล์แต่สุดท้ายไปเจอบินเที่ยวคาราโอเกะหมื่นห้าอย่างเงี้ย
กองทุนมีอยู่สองแสนกว่าบาทตอนนี้เหลือแค่สามหมื่น
อยากจะแฉเพราะรู้สึกว่าสงสารเด็ก
น้องเขามีฐานะยากจนก็แย่พออยู่แล้วนี่ยังจะมาเบียดเบียนเด็กอีก
ทีมข่าวเราตรวจสอบไปยังครูเพชรัตน์นะคะก็บอกว่า
หลังจากแฉเสร็จครูก็ต้องหลบออกมาอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่เลย
แล้วก็เสียใจมากที่อาจจะไม่ได้กลับไปสอนที่เชียงดาวอีกเพราะว่า

ซึ่งวันนี้จะนำหลักฐานร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาคห้าด้วยนะคะ
นายนิรัติพงศิษฐิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

สอบพฤติกรรมครูในคลิปทันที
แล้วก็ประสานผู้กำกับการสพเชียงดาว
สอบสวนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนด้วย
รวมถึงชื่นชมครูเพชรัตน์ที่กล้าออกมาแฉนะคะ
ตรวจสอบที่โรงเรียนเห็นบอกว่าเมื่อเช้ายังมีการเรียนการสอนตามปกติ
นักเรียนที่ถูกทำร้ายในคลิปก็ยังมาเรียนนะคะ
ส่วนครูที่ปรากฏในคลิปก็ยังคงมาสอนตามปกติด้วย
ได้คุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แมะค่ะ
ก็พานักเรียนและครูคนก่อเหตุมาพบพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่พมพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์มาตรวจสอบ
มาด้วยนะคะมาร่วมสักถามด้วยตามกฎกติกาเพราะว่าเด็กเป็นเยาวชน
ผู้อำนวยการบอกว่าการลงโทษอย่างรุนแรงไม่เหมาะสม
แต่ผู้อำนวยการเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้เดือนเดียว

เป็นการใช้เงินส่วนตัวไม่ใช่เงินโรงเรียน
ส่วนที่ไปเชียงรายซื้อแผงโซล่าเซลล์
ก็ยินดีให้ตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสเหมือนกัน
ที่บอกว่ามีการเอาไปคาราโอเกะหมื่นห้าอะไรนั่นนะคะ อืม ผมก็ไม่ไม่ทราบว่ามันเรื่องเกิดตอนที่ผมย้าย
ว่า ตอนนี้คือเงินถูกเอาไปใช้ถูกว่าผิดวัตถุประสงค์จริงไหมพอครับ ครับ ก็
ปัญหาคือโรงเรียนผมไฟฟ้าดับบ่อย ครับ เพราะผมก็เลยให้นักเรียนครูเขายืมเงินไปเพราะผมเงินบริจาค
พวกนี้มันเป็นลักษณะของแบบเพื่อนักเรียนครับ ครับ ก็ผมก็ซื้อมาเพื่อให้นักเรียนครับ ครับ ไม่มีการเอาไปใช้ ไม่มีครับ

ร้องเรียนเนี่ยจริงไหม มันมันมันเรื่องเงินส่วนตัวผมอะครับ อ๋อ

คือเหตุการณ์นี้เขาบอกเด็กขโมยขนมในห้องพักครู
แล้วก็มีการขโมยของทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียนบ่อย
ก็เลยอยากจะสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดีก็เลยเป็นอารมณ์ชั่ววูบไปหน่อย
ตอนนี้เสียใจแล้วก็อยากจะขอโทษเด็กและผู้ปกครอง
แล้วก็พร้อมที่จะน้อมรับคำตัดสินนะคะ
ลงโทษได้ครับแต่ต้องใช้วิธีอื่นฮะ ต้องถามว่าถ้าเป็นลูกหลานของ